แล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรป้องกันไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีก
ติดตามการวิเคราะห์แนวทางการแก้ไขพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมต้องไม่เบื่อ
การติดตามเรื่องการทุจริตคดโกงทั้งหลายในแวดวงราชการนะครับ
เพราะถ้าเบื่อสื่อไม่นำเสนอ สุดท้ายขึ้นมา เราไม่รู้ว่าแต่ละเรื่องจะไปจบยังไง
จะเงียบหายไปยังไง จะมีการลงโทษหรือจะมีการช่วยเหลือกันยังไงเราไม่รู้
ฉะนั้นหน้าที่เราต้องติดตามไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเราหยุดติดตามข่าวก็เงียบอย่างที่ว่า
ดูเรื่องกองทุน เงินกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตสิครับ
เมื่อวัน ศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นข่าวท่านผู้ชมคงเห็นแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาบุกไปที่บ้าน ผู้หญิงคนหนึ่งคือรจนาสินที
ดูชื่อตำแหน่งของคุณรจนาสิครับ
เธอเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
อยู่สำนักงานส่งเสริมกิจการการศึกษา ระดับแปด

เป็นผู้ชำนาญการพิเศษ
แล้วทำงานอยู่ใน สำนักงานส่งเสริมกิจการการศึกษาด้วย

ไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้เลย
ไปเจอเอกสารที่ท่านเห็นในจออยู่ขวามือผมอะ

แล้วย้อนหลังไปเป็นสิบปีนะครับ

ประธานคณะกรรมการ
สืบสอบสวนข้อเท็จจริง
ชื่อนายอัตภพลตรึกตรองครับ
คุณอัตภพลถึกตรองเนี่ย
ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงหกหนึ่ง

ทุจริตไปแปดสิบแปดล้านบาท
ข่าวมาใหม่พบว่า

ในช่วงปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และ ห้าสาม
เอ้ารวมกับของเดิมด้วย

เงินหายไปกับการทุจริตร้อยกว่าล้านนะครับ

มีการเบิกจ่ายซ้ำซ้อนเตรียม
ก็เลยเสนอสืบสวนข้อเท็จจริง

จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศ

ให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย

ภายในวันที่ยี่สิบแปดมีนาอีกสองวันเนี่ย

หลักฐานมาตามเวลาที่กำหนด
ก็คิดว่าจะสรุปข้อมูลได้บางส่วน

ที่เข้าไปตรวจค้นบ้านคุณรจนาสินที
เมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
แล้วเรื่องที่เป็นข่าวน่าชะงนนี่มาใหม่ครับ
เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย

ไปมีเอี่ยวกับเขาด้วยไหม

ในการตรวจพบการโอนเงินเนี่ย

จะต้องมีชื่อเจ้าของบัญชีปลายทางใช่ไหมครับ

มีจำนวนเงินใช่ไหมครับ

ส่งเฉพาะเลขบัญชี
และจำนวนเงินให้ธนาคาร
ไม่มีชื่อผู้ที่จะได้รับโอนครับ

ทำไมจึงโอนได้ล่ะครับ
ทำไมจึงธนาคารจึงปล่อยให้เงินโอนได้โดย
ไม่มีชื่อเจ้าของบัญชี

เรื่องนี้ธนาคารมีความหละหลวมหรือไม่
อันนี้ท่านบอกว่ายังไม่รู้
แต่ว่าให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่า

เงินถูกเกิงไปเป็นร้อยล้าน
ทำกันได้ง่ายได้ โอนก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีชื่อว่าโอนให้ใคร
บอกแต่เบอร์บัญชีกับธนาคารโอนได้
เรื่องนี้ถ้าธนาคารกรุงไทย
ไปมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกันด้วย
จะโดยระดับเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็ตามแต่เถอะ

แต่ถ้าว่าเป็นระบบใหม่ระเบียบใหม่

ไม่ต้องบอกชื่อเจ้าของบัญชี
มีลักษณะคุณสมบัติพิเศษ

ส่วนการทุจริตในกระทรวงพัฒนาสังคม

ลงไปตรงไหนก็เน่าเหม็นตรงนั้น
เกือบทุกแห่งเกือบทุกจังหวัด เกือบทุกแห่งเกือบทุกจังหวัด
แล้วล่าสุด ที่เรียกว่ามาแรงแซงโค้งเนี่ย
ที่การทุจริตที่เป็นข่าวมาในรอบในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องเล็กหมดเลยครับเพราะเรื่องนี้ใหญ่กว่า
คือการทุจริตในศูนย์ไร้ที่ศูนย์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้พื้นที่สูงครับ
ผู้ยากไร้พื้นที่สูงเอาง่ายชาวเขาอะ
เป็นยังไงครับ หนักกว่าทุจริตที่ ศูนย์ คนยากคนจน
คนไร้ที่พึ่งเยอะ นี่ดูข่าวที่ออกมาสิครับ
งบช่วยเหลือ สิบเอ็ด ล้านนะบางศูนย์ ได้จริง สามสี่ แสน สิบเอ็ด
ล้านได้จริง สามสี่ แสนโกงไปสิบล้านกว่า
ศูนย์บางแห่งมีงบให้ยี่สิบสี่ล้าน

ทางผู้อำนวยการศูนย์เบิกไปได้จริง สี่ห้า ล้าน

แล้วระดับผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยเขาเปิดเผยว่ายังไงรู้ไหมครับ
เขาเซ็นชื่อรับเงิน
เซ็นลงไปในกระดาษเปล่า
ไม่เห็นข้อความอะไรทั้งนั้นเขาบอกให้เซ็นรับไว้ก่อนในกระดาษเปล่า

ระบบราชการเซ็นชื่อรับกันไว้ในกระดาษเปล่า
แล้วเขาเอาไปปู้ยี่ปู้ยำยังไงก็เรื่องของเขา
เห็นไหมฮะเนี่ย
โอ้โห ดูแต่ละเรื่องแต่ละข้อมูลที่เข้ามา
แล้วยิ่งที่แปลกประหลาดก็คือว่า
ไอ้เงินช่วยเหลือศูนย์
คนพื้นที่สูงหรือชาวเขาเนี่ย
มันควรจะอยู่แถวแถวแม่ห้องศรแถวแถวเชียงรายเชียงใหม่น่านแถวโน้นใช่ไหมครับ
เพราะชาวเขาอยู่เยอะ เอ้าปรากฏว่า เงินที่ส่งไปช่วยเหลือเนี่ย
ที่จังหวัดสุพรรณก็มีชื่อ จ่ายเงินช่วยชาวเขาด้วยครับ
สุพรรณแค่นี้ฮะ มีชาวเขาได้รับเงินช่วยเหลือ
ในบันทึกในบันทึกรายละเอียดด้วย เอากันอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอากันอย่างนี้เลยเหรอครับ ไม่ไหวครับ
มันเน่าเหม็นเฟอะฟะไปหมดทั้งกระทรวงแล้วกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย
แล้วจะอยู่กันยังไง ทั้งหมดทั้งปวงที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย
อะไรที่เป็นอุทาหรณ์ครับ
ระบบการตรวจสอบงบประมาณ
ในระดับกระทรวงในภาครัฐล้มเหลว
ถ้าระบบการตรวจสอบไม่ล้มเหลว

มันไม่โกงซ้ำโกงซากกันมาเป็นสิบกว่าปีแบบนี้หรอกครับ
นี่แปลว่าระบบการใช้การตรวจสอบงบประมาณล้มเหลว
สิ่งที่รัฐบาลนี้จะทำคือนายกต้องสั่งการไปทุกกระทรวง
ให้แต่ละรัฐมนตรีกลับไปคุยกับประหลัดกระทรวงและอธิบดีใหม่
ไหนดูสิ คุณวางระบบการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณไว้ยังไง
ทำไมถึงหละหลวมกันอย่างนี้กว่าจะรู้ได้ผ่านไปสิบปี
เอาใหม่ ไปวางระบบใหม่ ให้สามารถตรวจสอบการใช้งบประมาณได้ปีต่อปี

ล้านก็ต้องรายงานว่าที่สิบล้านไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนั่งไม่รู้เรื่องเป็นบื้อเป็นใบ้กันทั้งกระทรวง
แล้วอยู่ขึ้นมาแล้วปล่อยให้มีการทุจริตกันแบบนี้
แล้วไม่มีใครรับผิดชอบเลยเหรอครับ
ไม่มีใครรับผิดชอบหน้าอับอายขายหน้าเขาครับ
อับอายขายหน้าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ขอสชผู้มีอำนาจ พยายามจะบอกกับคนไทยว่า
การเมืองเนี่ยมันโกงกันมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ฉะนั้นต้องจัดการ กวาดการทุจริตในการเมืองไปก่อน
ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าที่มันโกงกันมากเนี่ย
นักการเมืองชั่วอยู่ฝ่ายเดียวว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วอย่างนี้ล่ะแล้วระบบราชการอย่างนี้
แล้วใครปล่อยให้เป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้สังคมต้องจับตามองว่า
จะวางระบบตรวจสอบ การงบการใช้งบประมาณยังไง
นี่ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกนะครับ
เพราะว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยยังไม่ได้ขุดไม่ได้คุย
ที่เจอขึ้นมาสองแห่งเนี่ยกระทรวงศึกษากับกระทรวงพัฒนาสังคม
กระทรวงอื่นจะโกงกันยุบยับแค่ไหนเรายังไม่รู้
แล้วจะอยู่กันยังไงครับประเทศนี้
งบประมาณลงไปเท่าไหร่เอาไปผลาญเอาไปโกงกันหมด
แล้วมันจะเหลือเหลือสักกี่มากน้อยล่ะครับ
และที่ไปโกงเนี่ยโกงคนเดือดร้อนทั้งนั้น
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ถึงไม่น่าสนใจกว่าหวยสามสิบล้าน
ไม่น่าสนใจกว่าเรื่องเสือดำแต่ว่าต้องตามครับ
ไม่ตามไม่ได้ไม่ตามเรื่องเงียบ
นี่ก็คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

อย่างที่คุณสุภาพบอกค่ะมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
เพราะว่าโกงแม้กระทั่งคนที่เขาไม่มีทางที่จะเหลืออะไรแล้ว
ชาวเขาเนี่ยนะยิ่งคิดว่าชาวเขาไม่มีสิทธิ์มาโวยวายหรอก
เขาไม่รู้เรื่องอะไรอ่านหนังสือก็ไม่ออกเขาจะมาโวยวายทำไม
ฉะนั้นยี่สิบสี่ล้านเนี่ยถึงจัดไปสามสี่ล้าน
นอกนั้นยี่สิบล้านโกงหมด ดูสิอืมไม่เหลือเลย
คุณผู้ชมอันนี้สะท้อนถึงปัญหาอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาสังคมแล้วนะคะ
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของจิตสำนึกเรื่องของสามัญสำนึกด้วยนะคะ
ต้องเร่งแก้ไขนี่ปัญหาระดับชาติ
ใช่ตรวจสอบกันหน่อยนะฮะเป็นงบประมาณรัฐบาลทั้งนั้น
ที่สำคัญเป็นภาษีของประชาชนทุกคนด้วยนะครับ